เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาดูข่าวนี้กันบ้าง
ที่จังหวัดระยองครับคุณผู้ชม
แม่เนี่ยอายุยี่สิบนะครับ

แต่ปัญหาเกิดขึ้นกับคนเล็กสิบเดือน

โอ้โหเขาบอกหน้าก็ได้รับบาดเจ็บแต่ที่ชัดที่สุดตรงปากครับคุณผู้ชม คือปากเนี่ยมี ทำไมคะปากเป็นไง
เต็มไปหมดเลยน้ำแข็ง นะฮะแล้วทายาม่วงอะนี่นี่นี่

คุณผู้ชมดอมน้ำแข็งเจอจุดพีคอีกเรื่องยัง
การพูดของตำรวจ

พาแม่ของเด็กนะครับแล้วก็หลักฐานไปที่สพปลวกแดงจังหวัดระยอง

นางสาวเอเป็นนามสมมุตินะคุณผู้ชมนะ
แม่ของเด็กเล่าบอกว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
กับสามีต้องทำงานเลี้ยงลูกสองคน
ลูกสาวสองขวบลูกชายสิบเดือน
จึงโพสต์หาพี่เลี้ยงจนได้รับนะฮะ
หาได้คนที่จะรับเลี้ยงเนี่ยนะครับ

ผ่านไปสามเดือนจนเมื่อเดือนพฤศจิกายน
เธอไปหาลูกเห็นลูกมีแผลผู้พองรอบปากครับ
แล้วก็ศีรษะลูกร้องตลอดเวลาเลย

ลูกคุณล้มทับของเล่นนะ
พี่เลี้ยงก็เลยทายาม่วงให้นะครับ
เธอก็เลยพาลูกไปรักษาที่โรงพยาบาลระยอง
ทีแรกโรงพยาบาลคิดว่าลูกถูกน้ำร้อนลวก
จึงให้พักรักษาตัวสองสัปดาห์นะครับ
ต่อมาลูกมีภาวะปอดติดเชื้อ
แล้วก็ช่องปากเนี่ยนะฮะเน่า
กรามโยก กรามโยกอะ โอ้โห

ตอนนั้น ห้าสิบ ห้าสิบ โอกาสรอด
ลูกชายเสียชีวิตในวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
แล้วก็ชาปนกิจสิบแปดธันวาคม
เธอสงสัยว่าลูกเธอต้องถูกทำร้ายแน่
ซึ่งหลังจากรับเรื่องร้องเรียนแล้วนะครับ
ท่านรองผู้กำกับการสพปลวกแดงนะ
เรียกตัวนางพรทิพย์พี่เลี้ยงอายุสี่สิบเจ็ดปี

แล้วก็เข้าตรวจสอบบ้านที่รับเลี้ยงเด็ก
ส่วนกรณีที่ตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความว่ายังไงว่ายังไง
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นตำรวจนายใดครับ
ซึ่งผู้บังคับบัญชาจะเรียกตัวมาตรวจสอบข้อที่จริงอีกครั้ง
นางพรทิพย์เปิดเผยหลังจากให้ข้อมูลกับตำรวจ
บอกว่าเธอรับเลี้ยงเด็กสองคนมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมครับ
ต่อมาสังเกตเห็นริมฝีปากของเด็กชายมีตุ่มใส
รวมทั้งในกระพุงแก้มเป็นตุ่มแดง
แล้วเกิดตุ่มเต็มพื้นที่เลยตอนนี้
ในเวลาถัดมาเนี่ยเกิดตุ่มเต็มพื้นที่เลยเมื่อเดือนตุลาคม
เธอบอกเธอแจ้งแม่ของเด็กแล้วแต่แม่ไม่ได้พาไปหาหมอ
แค่แชทตอบมาบอกว่าอ๋อค่ะ
นะฮะเหมือนรับทราบเฉยเธออ้างแบบนี้
เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ทำร้ายเด็ก
ไม่มีการเอาน้ำยาล้างห้องน้ำฉีดปากเด็กตามที่ถูกกล่าวหา
แล้วสงสัยว่าทำไมไม่แจ้งความตอนที่เด็กยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
มาแจ้งตอนเผาเด็กไปแล้วทำไม
คือมันตรวจสอบอะไรไม่ได้แล้วนี่พี่เลี้ยงเด็กอ้างแบบนี้
ว่าเธอเนี่ยรักเด็กที่รับเลี้ยงเหมือนลูกแท้ของตัวเองครับ
ขณะที่ตำรวจที่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับพี่เลี้ยงเด็ก
เพราะต้องรอสอบปากคำพยานแวดล้อมให้ครบถ้วนก่อนครับ
และในวันศุกร์นี้นะครับจะประชุมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

หากพบว่าถูกทำร้ายจริงจะแจ้งข้อหากับพี่เลี้ยงเด็กต่อไป
เลี้ยงบอกว่าอะไรนะเด็กล้มทับของเล่น
แต่ดูในกระพุงแก้มเป็นตุ่มใสตุ่มแดง

ถ้าอย่างนั้นหรือไม่ก็โดนอะไรสักอย่างหนึ่ง
เพราะในตุ่มในปากเด็กเนี่ยนะมันเนื้อมันอ่อน
อ่านคอมเมนต์ในยูทูปนี่แทบไม่ได้พูดถึงพี่เลี้ยงเลย

หาให้เจอนะหาให้เจอ
คุณมาทำไมเวรผมมาแจ้งความ
เขามีความสุขเขาไม่ไปหาท่านหรอกครับ